ที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดนครนายกค่ะ
รถกระบะเสียหลักนะคะคือเขาขับมาทางตรง
แล้วปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอย
เขาหักหลบก็เลยกลายเป็นภาพนี้นะคะตกลงไปในคลองส่งน้ำแบบนี้ค่ะ
แต่เคราะห์ดีมากคุณค่ะเพราะว่าคนขับรถมีสติไวมาก

หลังจากนั้นขึ้นมาค่ะก็มาตั้งสติส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์วก

มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมอาสาสมัครกู้ภัยเขาได้รับแจ้ง
เกิดเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำ
ตกลงไปในคลองส่งน้ำจุดเกิดเหตุชี้พิกัดนิดหนึ่ง
ริมถนนสายนครนายกวังกระโจมหมู่๓
ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ

พอกู้ภัยไปถึงไปพบผู้ประสบเหตุ
หนีออกเอาตัวรอดมาได้
คือขึ้นมาจากน้ำได้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสำหรับคนขับนะคะ
เพราะว่าไปโดนเสกกระจกมันบาดค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามนายคมกริจคำเวียงจันทร์
เล่าบอกว่าตัวเองกับเพื่อนกำลังกลับไปที่ทำงาน

พอมาถึงจุดเกิดเหตุตัวเองมาทางตรง
มีผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะพุ่งออกมาจากซอย

ด้วยความกลัวว่าจะชนก็เลยตัดสินใจหักหลบนะคะ
เลยทำให้รถของตัวเองเสียหลักพลิกคว่ำลงไปในคูส่งน้ำ
โชคดีมากที่รถตอนนั้นคือไม่มีกระจก
จึงพากันมุดออกมาจากทางหน้าต่างได้

จากนั้นผู้หญิงที่เป็นต้นเหตุที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเนี่ย
วกกลับมานะคะ แล้วก็ถามว่าเป็นอะไรมากไหม
กล่าวคำขอโทษแล้วก็ลาจากไปเลย
ฟังเสียงเขาหน่อยนะคะคนที่ประสบเหตุค่ะคุณคมกริ
มากี่คนนะครับ สองคน
ครับ สองคนครับบาดเจ็บตรงไหนบ้างไหม ไม่ไม่ไม่เจ็บครับ
ตอนนั้นเราช่วยชีวิตกันออกกันมายังไงครับ

แล้วตัวคนมอเตอร์ไซค์ที่เขาตัดหน้าเนี่ย
วนมาดูไหมเขาก็วนมาดูอยู่ครับ
อ๋อวนมาดูด้วยแล้วเขาว่าไงบ้าง เขาขอโทษครับ

เขาก็ขอโทษแล้วเขาถามเป็นไรมั่ง

เออคุณคมกริจเคราะห์ดีมาก

หลังจากนั้นคุณคมกริจเขาก็รีบโทรไปหานายจ้าง

ให้รีบช่วยเอารถเคนมายกขึ้น
ก็ช่วยกันยกรถขึ้นมาแบบนี้นะคะ
เอาล่ะแต่ว่าปลอดภัยนะคะ